สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

นาคารกรุงเทพ ใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ
สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะนะโอเค สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันมงคลของเกษตรกรและก็ของชาวไทยค่ะ
ก็มาดูกันค่ะเป็นวันพืชมงคลวันนี้นะคะ เมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่ผ่านมานี้นะคะ ของวันนี้
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา
ไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
ในปีนี้นายเลิศวิโรธโกวัฒนะประหลัดกระทรวงเกษตรและสหกร
ทำหน้าที่พระยาแลกนาโดยตั้งสัตยาธิสถานหยิบผ้านุ่งได้หกคืบนะฮะเป็นผืนหกคืบ
สำหรับประกอบพระราชพิธีพยากรว่าน้ำจะน้อยนาในที่รุ่มจะได้ผลบริบูรณ์ดี
แต่นานในที่ดอนจะเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่
ส่วนผลเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโคปรากฏว่า
พระโคกินน้ำย่าและเหล้าทำนายว่าน้ำท่าบริบูรณ์พอควร
ธัญญาหารพลาหารภักษาหารบริบูรณ์ การคมนาคมจะสะดวกขึ้น
การค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้นเศรษฐกิจจะรุ่งเรือง
นอกจากนี้ค่ะกรมการข้าวซึ่งเป็นหน่วยงานในการดำเนินการปลูกข้าว
ณแปลงนาทดลองในโครงการสวนพระองค์สวนจิตรดาในฤดูนาปี สองพันห้า
ได้ขอพระราชทานพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งหมด เจ็ดพัน
เพื่อใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญประจำปี สองพัน
ประกอบด้วยข้าวปฐุมธานีหนึ่งขาวดอกมะลิหนึ่ง
สังหยดพัทธลุงกขหกกขสี่สิบสามกขห้าสิบเจ็ดและกขเจ็ดสิบ
รวมน้ำหนักเมล็ดพันธุ์ข้าวทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม
ซึ่งเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานโดยบรรจุซอง
ซองพลาสติกแจกจ่ายให้กับประชาชน

ในการประกอบอาชีพเกษตรกรตามประเพณีนิยมเนี่ยนะคะ

โอเคนะครับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

อันนี้ก็ดังเหมือนกันนะเรื่องครอบครัวหัวร้อน
ล่าสุดเนี่ยไม่หยุดกลางนะฮะไปแจ้งความตำรวจกลับนะฮะ
ตำรวจไว้ข้อหาทำร้ายร่างกายเขาเหมือนกัน
ที่อันนี้เคสที่ระยองใช่ไหมถูกต้องนะครับ

ครอบครัวนี้เนี่ยนะครับเขาไปเหมือนกับมีคดีนะครับ

จากกรณีครอบครัวกลางนะฮะจอดรถบริเวณเส้นขาวแดงนะครับ
ซึ่งเป็นจุดห้ามจอดในเขตเทศบาลเมืองมาพตะพุธที่ระยองเนี่ยนะฮะ
เมื่อเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับจะดำเนินการตามกฎหมาย
ปรากฏว่าคนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ยอมพร้อมเข้าต่อว่าเจ้าหน้าที่ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวลองฟังดูหน่อย

กันแล้วก็ใช้ถ้อยคำหยาบคายคุณในสิบเนี่ย
ผู้หมวดที่โบกการจราจรอยู่ถัดไปนะฮะตรงนี้ตรงนี้คือการจราจรเขาเป็นตลาดอะเป็นที่คับขันมากเนี่ย
พอมาถึงยังไม่ได้พูดอะไรกันกี่คำเพราะสาวหมัดใส่คนที่เป็นสามี ครับ
ใส่เบ้าตาต้องพาไปโรงพยาบาลนะคุณเบ้าตาแตก
ส่วนความคืบหน้าในเวลาต่อมานะครับนายพยอมแสงวันดีนะครับ
พร้อมกับนางสาวฮาไทยรัฐแล้วก็ลูกชายวัยสิบเก้าปีเนี่ยได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนนะฮะ
สพมับตะพุธนะฮะเพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับว่า
เป็นหลักฐานในการต่อสู้ในชั้นศาลแล้วก็ดำเนินคดีเอาผิดกับทางเจ้าที่ตำรวจ
จราจรคู่กรณีโดยอ้างว่าพวกตนนั้นได้ถูกทำร้ายร่างกายเช่นกัน
โดยนางสาวฮาไทยรัฐถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจผลักแล้วก็บีบคอ
อีกทั้งยังมีอาการปวดท้องนะฮะตั้งคันสามเดือนนะฮะ
ส่วนนายพยอมอ้างว่าถูกชกที่ท้องแล้วก็ลูกชายวัยสิบเก้าปีบอกว่ามีบาดแผลที่บริเวณนิ้วกลางข้างซ้าย
แล้วก็ถูกชกบริเวณดั้งจมูก ซึ่งเบื้องต้นนะฮะพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำนะครับ
ก่อนจะส่งตัวทั้งหมดไปให้ทางแพทย์สำรวจร่างกาย

เพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความ

ได้มีการจอดรถไว้ริมถนนในที่จุดเกิดเหตุจริง

ก่อนที่ทางเจ้าที่ตำรวจจะมาเรียกตรวจ
ใบขับขี่แล้วก็เขียนใบสั่ง
พร้อมอ้างว่าก่อนจะมีเรื่องโต้เถียงกันนั้น

รวมทั้งมีเจ้าที่ตำรวจที่ไปตบเอวของนายพายัพ
ซึ่งเป็นอาของตัวเองเพื่อตรวจค้น

แล้วก็มีปากเสียงกันขึ้นโตเถียงกันจน
ถึงขั้นชุนละมุนเกิดการวิวาดกันขึ้นนะครับ

จึงต้องเข้ามาแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ นั่นไง

ป้าจ่อยป้าจ่อยต้องหยุดงานเลย
ในจ้างเลิกจ้างเลยเพราะว่ากลุ่มนี้เข้าไปลุย

คือกรณีป้าจ่อยเนี่ยนะฮะก็บอกว่า
ครอบครัวตนเนี่ยไปขู่ทำร้ายร่างกายนั้น
ตนแค่เข้าไปถามป้าจ่อยว่า

ป้าจ่อยเนี่ยให้การกับตำรวจไม่ตรงกับความเป็นจริง

หรือว่าถือมีดจี้คอป้าจ๋อ
อีกต่างหากอะไรอย่างนั้นนะฮะเขาบอกซึ่งป้าจ
ก็ด้วยซ้ำที่เป็นคนถือมีดและตนก็มีรูปภาพ
ยืนยันด้วยป้าจ่อยถือมีดอยู่ คือป้าจ่อยเขาไม่ได้มีมือถือ
เขาเขาก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปไว้ป้าจ่อยให้
การว่าพอพวกนี้เข้าไปแล้วเอาเอามีดไปขู่เขา

เลย เขาก็เลยไปมีอยู่ภาพเดียวคือภาพ
ที่ป้าจ่อยถือถือมีดใช่ไหม คือ ครับผม
แล้วแล้วในมีมีภาพที่
ตำรวจที่ครอบครัวนี้ไปแจ้งความนะฮะ

บอกว่าผมมีกล้องจากของตำ
วจแล้วที่หัวตำรวจที่หัวหมวกอะ
ว่าว่าโดนอะไรเนี่ยนะแต่ขอคุณ
บอกว่าคุณก็มีภาพเหมือนกันขอด้วย
เพื่อจะได้เอามาทำประกอบประกอบเนี่ย

ชั้นศาลเท่านั้นไม่ให้เออผมว่า

แต่ว่า ก่อนหน้านี้ไปที่ตากไงที่ตาก
ก็มีเรื่องทีนึง คนชุดนี่ใช่ไหม
ที่บิ๊กซีตาก ไม่ไม่เหมือนไม่ คดีหวยสามสิบล้านได้ไหมคะ
เหมือนไม่เหมือนคนละแบบคนละแบบ คดียาวจะ

ครอบครัวนี้เขาเหมาะที่เป็นครอบครัว

ไปไหนเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็มีเรื่องได้มีเรื่อง

เนี่ยนะเรียกว่าพานมาให้ทางสื่อเองก็
มีปัญหาทะเลาะกันอีกนะ จริงเรื่องสื่อ เอาจริงดิ

เขาด้วยนะเพราะแย่งตัวไปออกอากาศกัน
จริงแย่งตัวคนนี้ไปออกอากาศบาง

กฏว่าอีกที่นึง มาเอา มาเอาไป
ไปอะไรอย่างนี้ ใครได้คนที่
ก็มีก็มีที่ได้ไปจริง
ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ชิงกันไปอย่างงี้ เขาเฉลยแล้วใครได้ อ๋อเหรอเหรอ
ติดตามเขาบอกอะไรให้ใครได้ใช่ไหม อะไรอย่างนี้เขาก็
ว่าฉันรู้ มีการเขาก็มีการ
ชิงกันมีการอะไรกันอะไรอย่างนี้ก็ทำ
ไม่สื่อปั่นป่วน เขาใช้วิธีไหนถึงสมมติหนูไปแขกรับเชิญเนี่ยเขาจะบอกว่า
มารยาทแล้วเนี่ยตามมารยาทแล้วสมมุติว่า

มารยาทแล้วเนี่ยสมมุติว่าสมมุติพี่แองจี้พี่
เราสามคนอย่างนี้พี่เมียวติดต่อก่อน

โอเคพี่ม้าไปติดต่อด้วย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

ทำไมมันต้องทำอะไรให้มันสับสน

ไปกว่านั้น เอ๊ะเมื่อกี้
มือกับมือกับเสียงไม่ซิงกันนะคะ

มาอีกเรื่องนึงเอาเรื่องสบายเบากระบานกันดีกว่า
จริงเพราะว่าเราต้องไปเสริมสวยใช่ไหม

เข้าสิคะเขาไม่เรียกเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ

ไม่รู้อันนี้ก็มีสาวคนหนึ่งนะฮะไปทำผม
แล้วก็ผลปรากฏว่าไปเจอช่างคนหนึ่ง

ทำผมนะเรียกได้ว่าต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว
ไปดูภาพสิคุณลองไปดูสิฮะ
นั่นนี่นี่ นี่

เจ็บโอ๊ย

อันนี้ก็เจ็บไตโหงเลยนะ

ที่ได้มาจากคุณของวุฒิไกรนะฮะ

จากร้านนาเมติบิวตี้
อยู่หน้าศาลปู่

โหนี่ถ้าขนาดนี้นี่ก็พินาศนะ
ผมมันไม่หลุดหรอกถ้ามาแข็งแรงมันไม่หลุดหรอก

อีกคนเป่าโดนไงโดนไปแล้ว

ผมชอบข่าวนี้มากเลยแถมนิดนึง
เนี่ยคุณผู้ชมลองไปดูหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีข่าวนี้อยู่

ข่าวนี้เป็นเรื่องที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย

คนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของน้องคนนี้เขา

อยู่ดีมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ตาม

ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้ถูกยิงเขาที่คอ
แล้วก็ ระหว่างที่รถเนี่ยจอดอยู่ใช่ไหม
คนที่ยิงเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วก็มาก้มดู จะซ้ำ

ขอโทษนะยิงผิด
เพราะว่าคิดว่าคิดว่าคิดว่าคนที่ถูกยิงคนนี้ผู้ชายคนนี้พาเมียเขาหนี
เห็นผู้หญิงคนที่นั่งอยู่เนี่ยเป็นเมียตัวเอง

ผู้ชายคนนี้ก็ลงลงมาข้างล่างมาขอความช่วยเหลือแล้วก็นอนบอก
บอกไม่ไหว ตายแล้วไม่ตัดหลอดลมก็บุญแล้วนั่นน่ะ ก็ใช่ไงเกือบตายไงสาเหตุที่ยิงผิดยิงผิดอะเพราะคิดว่า พาเมียหนี
คิดว่าเมียตัวเองนั่งอยู่ในรถด้วยแล้วผู้ชายคนนี้ขับรถพาเมียหนีเพราะระหว่างที่เขาไล่ยิงเนี่ย
ระหว่างที่ไอ้มอไซค์ได้ยิงอยู่เนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็ขับรถหนีไงเพราะว่าไล่ยิงเขาอะ

จิ้ว น่ากลัว
พี่ดูดิมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในบนท้องถนน
แล้วพอมาดูแล้วว่าไม่ใช่ไปแล้ว เออ

ใช่ก็เจอแต่เนี่ยผู้เคาะร้ายก็คือแบบต้องต้องประถมพยาบาลกันใส่ที่ลม
อะไรอย่างเงี้ย เออแต่แต่แต่

แม่ค้าออนไลน์มีหนาวนะฮะต่อไปเนี่ย
รีวิวสินค้าใช่ไหม โดยไม่ขออนุญาต
ไลฟ์สดอย่างเดียว จริงก็ยังไม่ถือว่ามีหนาวหรอก

ยังไม่หนาว ไม่หนาวไม่หนาว
ไหนวะที่บอกว่าไม่หนาวหนาวหรือไม่หนาวพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์
คือจริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับหนาวสักเท่าไหร่เอาไปไหนแล้วเนี่ยข่าวผมหายไปแล้ววะ
ตัวเองก็อยู่ของตัวเองนั่นแหละ

ไม่มีไม่มีข่าวผมหายไปแล้ว หายไปไม่ได้แผ่นหนึ่งอยู่กับใครป่ะ

เอามา เร็วๆ ไม่ตลก อะไรอะ ตลกอะ

นี่คืออย่างนี้วงการพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์

เพราะว่าไลฟ์สดขายของหรือว่า
โชคจากสินค้าโดยไม่ขออนุญาต

ทางมูลนิธิผู้บริโภคเขาได้มีการเตือนออกมา
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ย

นะฮะโฆษณาอาหารแล้วก็ชิงโชค
โฆษณาแล้วไม่แจกจริงเนี่ยผิดนะครับ

มีความผิดตามกฎหมายต้องแจกจริง

รวมถึงกฎหมายการพนันด้วยนะครับ
โดยนางสาวสารีอ๋องสมหวังนะฮะ
เลขาธิการมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค

ของการโฆษณาแล้วก็การไลฟ์สดขายสินค้า นะครับ เย่
โดยพบว่ากว่าร้อยละ
สินค้าจะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ

ต้องมีการขออนุญาตโฆษณาอาหาร
การไลฟ์สดแล้วก็ขายของเหล่านี้เนี่ยมีการโฆษณา
ได้มีการอนุญาตออยแล้วหรือไม่

เอาง่ายแล้วกันเวลาไป

คุณห้ามพูดโฆษณาเกินจริงเข้าใจไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยออยเขาก็จะมีกฎเลย

แล้วคุณก็จะสามารถพูดได้ตามในสิ่งที่คุณขอ

อาจจะช่วยแบบบำรุงฟื้นฟูผิว

อย่างเช่นสิวกะ วันนี้ฝ้าฉันหายแน่นอนเพราะกินตัวนี้เข้าไป
สิวหายแน่นอนฝ้าหายแน่นอน

ในเมื่อฝ้ามันเกี่ยวกับเมลานินที่เกี่ยวผิวหน้า

อะไรพวกนี้มันไม่ได้มันโอเวอร์เคลม

เพราะฉะนั้นในนี้คือบางทีเขียนมาเนี่ย
บางทีก็ไม่ชัดเจนว่าบางทีผู้ขายสินค้าก็อาจจะไม่เข้าใจ

งานเดียวกัน พอเนี่ยออกให้สินค้าเนี่ยขายได้ว่า แต่ว่าอย. นี่คือผ่านมาตรฐาน
มีอะไรบ้างที่อยู่ในกล่องนี้อย่างเช่นว่ามีส้มแขกมี
แล้วก็ทำออกเลขที่ออยให้นะ

ว่าคุณจะไปทำรายการหรือไปพูดออกที่ไหน

มันหลายย่อไงแต่เขาแยกกันแยกส่วนกัน
ก็ต้องไปขอคออส่วนเครื่องสำอางเนี่ยไม่มีไม่มีคออ

เครื่องสำอางเนี่ยเขาเรียกเป็นเขาจะมีออกใบจดแจ้งมาให้
ใบจดแจ้งเนี่ยคือคุณก็สามารถเอาไปโชว์ได้ว่า
เครื่องสำอางเหล่านี้เรามีเลขที่จดแจ้งแบบนี้
ได้มีการไปขอมาเรียบร้อยแต่ออยไม่เกี่ยว

เครื่องสำอางเนี่ยก็คือห้าม overclaim อย่างเช่นว่า

คศคศคือโฆษณาเครื่องสำอาง

ทีนี้คออย.
แต่ทีนี้ผมว่านะณวันนี้
ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องพวกนี้

จริงไม่ใช่คือคุณต้องไปขอพวกนี้ก่อน

ให้ชัดเจนไปเลยว่า อย.หรือว่าตอนนี้ตรงนี้อคออันนี้อะไรอย่างเงี้ย ขออันสอขอสออัน นู้นเป็นอะไรให้มันชัดเจนไงขอสอนนู้น ขอ ตอนนี้อย.ยังงงๆอยู่นะเพราะวันหนึ่งต้องทำหลายอย่างแล้วกันนะ ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนก็เลยเขาบอกว่าโฆษณาเกินจริงมาตรฐานอยู่ตรงไหนอันไหนคือ คือจริงหรือไม่จริงอันนี้ ไม่รู้ไงอ่า คนขออย.เยอะมาก อะถูกนี่แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวมาดูเรื่องไม้พยุงบ้างนะคะท่านผู้ชมคะปรากฏว่าตอนนี้เขาไม่

ตัดกันในป่านะคะ ล่าสุดนี่ค่ะไปตัดในวัด ซึ่งล้อมรั้วเหล็กเอาไว้นะคะว่าเป็นไม้พยุงอายุกว่าร้อยปี เหตุเกิดที่นู่นเลยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษสภสภเมืองศรีสะเกษนะคะตำรวจชุดสอบสวนชุดปราบปรามก็ไปตรวจที่เกิดเหตุ ที่ไหนอะ วะ
พบต้นไม้พยุงอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีที่พระราชบ้านได้ทำรั้วเหล็กกั้นไว้สูง
ขึ้นมาถึง สองจุดห้า สองเมตรครึ่ง สูงมากนะฮะ สูงเกินหัวคนไปมากมายเลย
คนร้ายปีนขึ้นไปตัดส่วนบนของรั้วเหล็กแล้วก็โค้นลงมาแล้วก็ใช้เลื่อยนั้น
ตัดไม้เป็นท่อนยาวประมาณสองเมตรคนขึ้นรถกระบะไปได้สามท่อน
คือเอาไปได้เกือบก็เยอะเลยอะนี่ทิ้งซากเอาไว้ให้ดูนะฮะ
สงวนชัยพิมพ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งมีบ้านอยู่ใกล้วัดบอกว่าไม้พยุงนี้มีอายุกว่าร้อยปีแน่นอน
พ่อแม่พ่อแม่ของตนนั้นเกิดมาก็บอกว่าต้นนี้โตแล้ว
แล้วเมื่อคืนนี้มีคนร้ายน่าจะร่วมสิบคนใช้รถกระบะไม่ทราบยี่ห้อสีและทะเบียน
มาจอดแล้วก็ปีนรั้วขึ้นไปตัดส่วนบนรั้วเหล็กโค้นลงมาแล้วก็ตัดเป็นท่อนๆอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ตอนได้ยินเสียงเลื่อยก็ออกมาดูเห็นไฟฉายติดที่หน้าผากหลายดวง
คือเรียกว่ามีอุปกรณ์พร้อมเลยนั่นเองไม่กล้าเข้าไปใกล้
จนคนร้ายเคลื่อนรถออกจากวัดไปนะคะ
คือตลาดไม้พยุงมันขายกันแพงมากตลาดเถื่อน
คืออะไรที่ผิดเนี่ยแหมชอบกันเหลือเกิน

ก็ตัดเป็นชิ้นเลยแล้วมีการยิงปืนขู่ด้วย

เอาเรื่องแบบว่าสบายวันนี้ดิฉันจะมีแต่เรื่องแบบเบากัน

และแอลิเกเตอร์รู้จักไหม?

อย่างเงี้ย Alligator จระเข้ตัวใหญ่ ก็ในออนไลน์
เนี่ยนะฮะดูคลิปเป็นอย่างถล่มทลายเลยดูสิ
ใหญ่ขนาดไหนมันมาที่สนามก๊อฟค่ะคุณคะ

เออมันมาเดินป้วนเปี้ยนขนาดนี้คุณคิดดู

วางตกใจเลยกวางตะลึง
ตัวอะไรคิดว่าตึกเคลื่อนที่คิดว่ารถ

โอ้โหได้หลายใบเลยนะเนี่ย

ไม่ใช่ตัวใหญ่อย่างนี้นะคะคงกินแบบว่าไปหลายตัว
กวางน้อยเอ้ยโดนแน่เลยทีเดียว

สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหม

ขึ้นมาแล้วก็คนไม่รู้จะทำยังไงนักกอล์ฟก็ต้องล่าถอยไป เกล็ดเหมือนเหมือนไอ้ Jurassic Park เลยนะไอ้ไดโนเสาร์โบราณโบราณ ตะลึงตะลึงอย่างนี้ยืนจึงยืนอย่าง เลย
นะครับ ผมเออบอกว่านี่คนเข้าไป

เป็นล้านเหมือนกันเลย เรื่องเบาๆสบาย เออเดี๋ยวต้องเข้าไปดูมั่ง

ดีกว่านี่อันนี้มีคนแชร์มาว่าฟาร์มสเตย์ชื่อดังเห็นใจ

มีมาจากนี่ด้วยผมเคยไปอ่านทิ้งนะเนี่ยในข่าวในไทยรัฐก็ไม่อ่าน
แต่จริงแล้วผมมีหนี้ผมดูมาก่อนแล้ว

ไลน์เห็นไหมผมบอกให้ใครรับให้

ไลน์เสร็จปุ๊บเข้าไปปุ๊บนะมากดนะเห็นไหมฮะนี่นะฮะ Line Today นี่ Line Today แหล่งข่าวออนไลน์อย่างงี้ใช่ปะ อ่า

มานี่นะฮะ ดูหลายหัวข้อ

แล้วก็สามารถไปแยกจำแหนกจำแหนก
ว่าอันไหนเป็นอันไหน เออ ฉันชอบ วรรณยุกต์จำแหนกแหนกแหนกแหนก นี่

อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้

แฉคนดังเพจนะฮะขอพักฟรีพอปฏิเสธกลับไม่พอใจ
นี่นะฮะทีนี้เขาบอกเลยเห็นใจกันบ้าง
ฟาร์มสเตย์ชื่อดังนะแฉคนมีชื่อเสียงขอเข้าพักฟรี
แลกกับการโปรโมททางโซเชียลนะครับ
แต่เมื่อปฏิเสธกลับไม่พอใจพร้อมย้ำ
อยู่ในจุดที่ต้องพัฒนาไม่ใช่โฆษณา
คือทางโฮมเซนั้นเขาบอกใช่ไหมว่าเขาอยู่ในจุดท่องพัฒนา
ฟาร์มสเตย์บ้านไร่ไออรุณนะครับ
โพสต์ข้อความระบุนะว่าไม่เคยแล้วก็ไม่มีนโยบาย
บล็อกเกอร์ดาราหรือคนมีชื่อเสียงเข้าไปพักฟรี
เพื่อแลกกับการโปรโมททางโซเชียลรู้สึกหมดศรัทธานะครับ

หรือว่าคนดังติดต่อเข้ามาขอพักฟรีทานอาหาร

ขณะที่บางครั้งก็สงสัยว่าทำไมไม่มาอุดหนุนกันบ้าง
พอปฏิเสธก็ไม่พอใจแต่คุณรู้ไหมว่ากว่าจะสร้างที่นี่ขึ้นมาได้
ต้องใช้ทั้งแรงกายและเงินไปมากแค่ไหน
ยอดไลค์การแชร์คอมเมนต์หรือว่าชื่อเสียงที่ได้มาจากการโฆษณา

ซึ่งต้องเสียตัวตนของเราไปเนี่ยก็ไม่อยากได้เลย

นี่แล้วก็เลือกอ่านได้มีหลายหัวข้ออันนี้จริงนะ
เขาสามสี่ปีแรกที่เขาสู้ล้มลุกคุกคานมาเนี่ยนะ

แล้วก็เขาก็ทำมันแบบว่าไม่มีเคมีไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้เขาก็ไม่ได้เป็นเม็ดเงินใหญ่
พอถึงวันหนึ่งเขาแบบทำขึ้นมาได้เป็นอย่างดีแล้ว

แล้วก็แบบว่าเขากำลังอยู่ในการพัฒนา

คือถามว่าทุกคนก็สามารถแชร์อะไรกันได้
ถ้าเกิดยิ่งมีใครแบบดูเยอะแล้วก็แชร์กันไปถือว่าแบบช่วยกันนะคุณแม่
แต่ก็มีคนเยอะว่าเยอะเหมือนกันที่รู้สึกว่าแบบ

ฉันมียอดตามตั้งกี่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้

ว่าแบบบางทีเรารู้สึกยืนอยู่ร้านข้างอย่างนี้

มีคนดูหนูวันหนึ่งเป็นพันนะอย่างนี้

พี่กดรูปบ้านตรงนี้เห็นไหม อ่าเนี่ย อ่า อ๋อรู้ป่ะ

มันก็เด้งกลับมาแล้วพี่ก็ไปดูเลย

บันทงบันเทิงเนี่ยก็เข้าไปดูได้เห็นไหม
มีอย่างนี้นี่สุขภาพดีซื้อไม่ได้

นิงปณิตา นิงปณิตาเห็นไหมล่ะ
รายการ อัปเดตทุกอย่าง
มพู่ รายการ

ปัจจุบัน ทีวีก็มีดูดวงวิดีโอกีฬามี อย่างนี้ ไม่อยากพลาดข่าวเมาส์ข่าวสารครบครัน
ไม่ว่าจะเป็นข่าวดารากุ๊กกิ๊กดารา ดูดวง กีฬา ไลฟ์สไตล์นะ ค่ะกุ๊กกิ๊กชอบจัง
ผมชอบอันนี้มากข่าวนี้ หน้าต้องดีเบอร์ไหนเจ็ดวันเจ็ดสีเจ็ดทรงนะครับ ว่า
ฉันชอบแบมแบม ผมก็ชอบเขาเป็นคนที่นิสัยดีมาก
แล้วเขาแบบร้องเพลงเพราะจังเลย ชอบมากผมชอบมากเขาเป็นเด็กน่ารักมาก
แล้วแบบเป็นเด็กที่ทำตามความฝันตัวเองผมเคยสัมภาษณ์เขา
ไปอยู่ห้าอะไรอย่างนี้สามปีแรกไม่ได้พูดภาษาไทยเลยเลย
คุณทำอะไรอยู่ที่ไหนคุณไม่พลาดข่าวสารและคุณกดดูได้เลย
ปึ้งขึ้นมาเลย ก้มหน้าอย่างเดียว
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอย่าไปเดินชนใครเขานะ ดูให้เป็นเวลานั่งแล้วกดดู
เวลาเดินวันนี้นะกุ้มใจมากเลยดิฉันเดินอยู่ที่ห้างนะ
อันยิ่งใหญ่อันหนึ่งนะ แล้วมันก็เดินไม่ได้นะ อันยิ่งใหญ่
คนอยู่ข้างหน้านะตัวก็ย้ายใหญ่นะแล้วก็ทางมันแบบว่าแคบ
นางก็เดินก้มหน้าตลอดเวลาฉันบอกตายแล้วแล้วอืดอย่างนี้
แล้วบอกแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะเดินไปถึงไหน
ก็ต้องเดินตามคือเวลาเดินเอออย่างนี้
ก็มีไงเขาจะขึ้นรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็กดไลน์อยู่นั่นนะคนข้างหลังขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ยเออ
ผมว่านี่เป็นที่มาของการถีบตกรถไฟหรือเปล่า
ไม่คือแบบว่ากรุณาด้วยความ เกรงใจ เอาเอาเอา
พักเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา อ้ำมีเรื่องราวดีๆมาฝาก
นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องขอคุยถึงพี่นิ่นเนี่ย
พี่ชูชัยที่เรามีการพาดพิงเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา โอเคได้ ใครพาดพิงแกละสิปากไม่ดี

แล้วพี่ ใครวะ
มาแล้วค่ะมาดูอ้ำกันดีกว่านะคะรับรองดูแล้วฟินเวอร์มากเลยทีเดียว

กันเดี๋ยวจะบอกให้ว่าคือใครตามไปดูเลย
เสร็จสรติไหมเด็ดสรติไหมคุณดูสิคะคุณ
นี่ต้องขอบอกเลยนะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้ออกกำลังกาย
แล้วก็ไม่ได้ควบคุมอาหารอะไรมากมายเลยนะ

ไม่เขาออกกำลังกายเขาออกเขาออกแบบโอ้โหเต็มที่
แล้วเขาไปงานนี้เขาแบบฟิตออกกำลังกายเต็มที่เลยนะ

ติเขาเล่นโยคะเขาเล่นแบบ

นี่เขาเป็นทริปที่ไปเที่ยวกัน
รู้สึกว่าที่มอลดีฟนะคะ
นี่ก็ไปกับเนี่ยหนิงปณิตาปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
ป๊อปคำเกษมชายอนันทวีป
แล้วก็มียุ้ยนัทถาพรมีกัญชลำ

ก็ทำให้ทะเลเดือดชะลัดไม่ใช่ชะลัด
เฮ้ยหนิงก็สวย คนหลังสุดคือใคร ปุ๊กลุกค่ะ
เธอลองดูสิแบบขนาดมีลูกแล้วนะนางยังแบบได้ขนาดนี้เลยเนอะ
เค เป็นไงครับพี่หนุ่มนี่เห็นเห็นรูป เป็นไงสวยงามไหม ใครมีลูกอันนี้
ตอนนี้เนี่ยมันจะมีมีการซุบซิบกันขึ้นมาว่า
กัญชลัดเนี่ยก็เป็นรุ่นน้องนะ มีคนก็แอบว่าเอ๊ะความสัมพันธ์เขาจะเป็นยังไง
นางก็เอ๊ะมันจะมีรูปถ่ายมาลงอะไรยังไงไหมเออ มี ทันทีเลยนี่ไงนี่ไง รูปนี้เหรอ
ก็มีรูปคู่กันเลยทันที อยู่ ที่ริมหาดนะอันสีขาวโพสต์เองด้วย
ผ่องใสนะคะ อ้ำกันก็นั่งถ่ายรูปกันนะคะริมทะเลกันเลยทีเดียวนะคะมีขาไขว้กันด้วยเห็นขา
แหมมันจะไขว้เลยว่ามันก็แค่วางกัน ก็ คิด ไปเรื่อยเปื่อยแต่ก็อยากจะคิดไหนก็คิดนะเพราะว่าอยากจะรอดูเหมือนกันว่า เออเป็น posture posture
เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปถึงขนาดไหน
รู้จักกันมานานมาก ชอบแคปชั่นนี้
แคปชั่นนี้เขาว่าอะไรนะ ตอนเย็น อ้วนหน่อยๆว่ะ ตรงไหนคืออ้วนนะคุณแม่ อ้วนหน่อย
ถ้าสะโพกก็ปับเนี่ย แต่เขาไม่ได้อ้วนไง

ก็ไม่มีแคปชั่นหวานแต่ว่าไปดูภาพเลยท่านผู้ชมค่ะ

เพราะนุ่นเขานั่งซบไหล่พี่ตอสอย่างนี้
ครบรอบแต่งงาน แปด ปีของทั้งคู่ผ่านไปเร็วมาก

มักจะมีความน่ารักให้เห็นกันทุกปี
ตั้งแต่วันที่นุ่นต๊อตจูงมือสละโสดกันไป
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็ สิบสี่ พฤษภาคมนะ

ตอนนี้ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีลูกอย่างที่นุ่นเคยให้สัมภาษณ์นะ
เขาบอกว่าพอชีวิตผ่านไป
พอใช้ชีวิตผ่านไปตอนนี้ก็แต่งงานกันได้มาเจ็ดปีแล้ว

ที่เขาอยากทำอยู่เราก็ไปเชียร์ให้กำลังใจ
ต่างคนต่างมีงานทุกคนทำงาน
แล้วก็กลับมาอยู่บ้านเป็นครอบครัวก็มีความสุขดี
แล้วก็มีหลานลูกของพี่เต้กับตอง

ก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วจะต้องมีลูกหรือไม่มี

นุ่นกับตอสคนเข้าไปให้กำลังใจน่ารักอะ
นุ่นยิ่งเด็กลงเด็กลงอะทำไม

อุ้มลูกชายกราบหลวงลุงสรยุทธ์นะฮะ
อบอุ่นอิ่มใจกันสุดเลยนะครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพที่น่าประทับใจนะครับ

เมื่ออดีตนักแสดงสาวแล้วก็ผู้ประกาศข่าวคนเก่งนะครับ

เดินทางพาน้องกรลูกชายวัยสี่เดือน
เข้าไปกราบนามัศกาลนะฮะแล้วก็ถวาย สังฆทาน อืมสี่เดือน
แด่หลวงลุงนะฮะพระสรยุทธ์สุทัศนจินดา
นะครับณสำนักสงฆ์ถ้ำโพธรรมนะฮะ

โดยคุณหมวยนะครับได้มีการโพสต์ภาพถ่าย
สุดอบอุ่นของตนเองกับลูกชายนะครับ

พร้อมกับเขียนแคปชั่นนะครับบันทึกไว้ในความทรงจำว่า
พาลูกชายมากราบหลวงลุงนะครับ
ซึ่งภาพดังกล่าวนะฮะไม่เพียงแต่จะมีเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการ
ก็มากดถูกใจแล้วก็แสดงความเห็นด้วยนะครับ
ว่าการร่วมกับอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ
เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าทางดรหมวยแล้วก็พระสรยุทธ์เนี่ย
อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังนะครับจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันไม่นาน

ความเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยก็เรียกว่าเหนียวแน่นทีเดียว
ก็เป็นทีมครอบครัวข่าว
ครับ มาถึงเรื่องของคุณชูชัยนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ทางรายการก็ได้มีการพูดถึงนะฮะ พูดถึง จันทร์แล้วฉันก็มา
วันศุกร์วันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะมีการพูดถึง ชัยบุรีนะว่า พูดถึง
พี่ม้าเนี่ยไปเดินตะปิ้งเพชรตะปิ้งทองอะไรของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการเมาส์กันว่าเอ่อ
ชูชัยบุรีเนี่ยปิดไปแล้วจริงบอกว่ายังไม่ปิดนะฮะยังไม่ปิด
แล้วก็พวกเราก็คุยกันว่าเออมีผีมดดำบอกมีผีนู่นนี่นั่นไม่มีนะ
ผีน่ะอยู่ที่บ้านเขาไม่ใช่ที่นี่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
คือจะฝากบอกคุณผู้ชมแล้วกันว่าตอนนี้ยังเปิดอยู่นะฮะ
ก็ใครอยากจะไปก็ไปที่นั่นก็มีศิวรึงไปให้กราบไหว้ด้วย
แล้วก็มีเทศกาลต่างนานา เด่นเขาเด่นทางนี้
ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะมาฟ้องเราหรอกนะ
เพียงแต่ว่าพอหลังจากที่มีเราได้มีการพูดถึง

แล้วก็เลยเหมือนกับอยากจะมาขอโทษนะฮะ
ว่าเราพูดอาจจะสนุกปากกันเกินไปนิดนึง

ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้น เปิดตลอด
คือทั้งคู่นั่นเองนะคะ นะฮะ
ก็จริงแล้วกับพี่ชูชัยก็รักกันอยู่นะ

ปากไง ไปเรื่อย ปากมันไปเรื่อยอะ
ไปกดเทปดูวัน ศุกร์ที่มา ไป รีวายดูเลย
วันศุกร์ที่ผ่านมาช่วยไปดูว่าใครเป็นคนพูด

ผมพยายามบอกไม่มีผีพูดอย่างนี้ใครจะไปเข้า

มดดำก็พูดเรื่องผีนี่ก็บอกปิด
ไปแล้ว พี่พูดถามดิพูดไหมเอา ฉันบอกหรือว่าปิด

ช่วงหน้าเรามีเรื่องที่มาจากคานส์นะคะ

ไปไปไหนก็ไปไปเลยไปแล้วไม่ต้องมาเลยไป

มาเลยเราพูดถึง
ไลน์ทูเดย์ต้องกรุณาเอารายการเราไปใส่ไว้ในไลน์ทูเดย์บ่อยๆหน่อยนะครับ

ไม่มี ผมพูด ข่าวแรกเลย

เชิญพี่ เรื่องสตอนี่แกเก่งที่สุดเลยนะ

ตายเฮ้ยไอ้หนุ่ม

พี่พี่ อะไรฮะ คุณอัญชลีบอกว่าแม่ม้าพูด เห็นไหม
ไม่จบ จริง ความผิดของคนอื่นนี่นะมันยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
แต่ความผิดของตัวเองนี่นะแบบมองไม่เห็นเลย

ไม่อ่านไม่เอิญแล้วฉันด่าแกให้จบช่วงนี้

เสียงเปลี่ยนเจียวโอ้ยตายแล้ว
ไม่มีช่วงเกวัดระดับล่วงลงมา
น็อตสรุธน่ารักมากค่ะต้องขอบอกอย่างนี้เลยนะคะ

อ่านข่าวอ้ำไม่เห็นอ่านอย่างนี้เลย
ฉันก็บอกอ้ำดูรูปร่างดีมาก

มันได้ทีไง

เขาโพสต์รูปของ ภรรยาเขาชมพู่เอามาอวดเนี่ยนะอย่างสวยงามเลยทีเดียวเห็นป่ะ
ชุดสีเหลืองอันนี้นะแซ่บไหมหูหน้าอกหน้าใจ

โอเคนะ นี่ถูกที่สุดละ เออเพราะเป็นคนอ่านชื่อดีไซเนอร์นี่ไม่มีผิดเลยสักอัน อ่าอ่า อ่า

แฮชแท็กเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
แฮชแท็ก show me cans

โทรหาพี่ม้าไง ไม่เพราะคุณแม่ไม่ว่างรับโทรศัพท์คนอื่นเลยช่วงนี้
หนูเห็นอยู่ เหรอพี่ม้าทำอะไรล่ะ นี่นี่ไม่ต้องมาใส่ไข่เลยอีสตอ

ไอ้ช่างภาพยังหัวเราะใส่ฉันเลย

รูหู ตึกแล้วจ้ะ

โอ้จะผ่านได้ไงมือชายใด
นี่หนุ่มเธอรู้ไหมแฟนคลับฉันนะบอกว่า
พี่ม้าทำไมทนอยู่ได้ยังไงอะ

แล้วไงแล้วทำไงแล้วดำเนินรายการกันยังไงอะพี่
ฉันไม่พูด มีคนเข้าไปคอมเมนต์คุณแม่

แล้วคุณแม่ก็ไปตอบว่าตอบว่าอ๋อมันคือการแสดงค่ะ
ฉันก็อุตส่าห์ทำให้มันแบบมีความรู้สึกว่า

ด่าเขาจริงๆจัง อีเซียม

ทำไมมันเสียบอย่างนี้

พรุ่งนี้ใครมาพรุ่งนี้มดดำพรุ่งนี้ฉันไม่มา
แต่เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวจะบอกอย่างนี้ก่อนนะจะบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
วันพุธอย่าตกใจนะที่ฉันต้องแต่งตัวอะไรบางอย่าง

เพราะฉะนั้นต้องแบบว่ารีบไปงานต่อ
ใส่ชุดไทยขอโทษด้วยนะ
ก็ดีใส่ชุดไทยไม่ดีเหรอ?

ลาค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ